เราตามกันให้ต่อนะคะสำหรับความคืบหน้ากรณีที่เสียท็อปเนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุ่มไฮโซรวยระดับหมื่นล้านไปหลอกให้เจ้าสาวที่บุรีรำเนี่ยแต่งงานด้วยและสุดท้ายเขาก็มีการหย่ากันเนี่ยนะคะฝ่ายเจ้าสาวก็ออกมาเรียกร้องกับสื่อมวลชนบอกว่าเธอถูกหลอก
แต่คุณผู้ชมค่ะนับตั้งแต่วันนั้นวันที่เขาหย่ากันหนึ่งตุลาคม
จนถึงตอนนี้ฝ่ายเจ้าสาวพูดบอกว่าจะไปแจ้งความกับกองปราบ
ให้ดำเนินกับคดีให้ดำเนินคดีกับเสียท็อป
ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ค่ะ

เราก็พยายามถามคือก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเซ็นใบหย่ากันเนี่ยนะคะ
ฝ่ายเจ้าสาวที่ที่เนี่ยเสื้อขาวเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเสียท็อปจะชดใช้ค่าเสียหายเรื่องของการจัดงานแต่งให้
เพราะเขาออกไปก่อนถูกไหมฝ่ายหญิงอะ
เสียท็อปจะชดใช้ค่าจัดงานแต่งให้ในวันที่แปดหรือเก้าตุลาคม

ปรากฏว่าวันนี้ค่ะเสียท็อปก็ยังไม่โผล่มาใดทั้งสิ้นนะ

ไม่มีการออกมาแสดงความรับผิดชอบเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย

เพราะฉะนั้นเราก็ถามฝ่ายผู้หญิงชื่อคุณดาริน
ว่าจะเดินทางไปกองปราบแบบที่เคยพูดไหม

ยังเพราะว่าอยากให้ เวลา ยังให้โอกาส ยังให้โอกาส อีกเหรอ
ยังอยากให้เวลากับเสียท็อปอยู่ตอนนี้ก็รออยู่นะคะว่า
จะมาชดใช้ให้วันไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อีกหนึ่งประเด็นที่เราถามก็คือกรณีว่าเออ
ถ้าเกิดว่าคุณไปแจ้งความกับกองปราบกลัวไหมเขาฟ้องกลับ
ถ้าเกิดว่ารักษณะแบบนี้คุณไปแจ้งความเท็จ

บอกว่าไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ
เพราะข้อมูลที่ให้กับสื่อมวลชนนั้นเป็นความจริงทั้งหมด
ฟังเสียงคุณดารินค่ะ อะไรก็แค่จะเข้าไป
กับทางตำรวจเฉยๆอะค่ะ เขาจะได้ดำเนินการต่อไปผู้เสียหายรายอื่นเขาจะได้ มากล้ามาแจ้งความ ยัง ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ก็เร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ
นี่คือความเคลื่อนไหวจากฝ่ายหญิงนะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวจากฝ่ายชายกันหน่อย
คือก่อนหน้านี้เราพยายามตามหาตัวเสียท็อป
แล้วที่สุดแล้วก็รู้ว่าเสียท็อปบินไปฮ่องกงแล้ว
เราก็พยายามติดต่อกันทางไลน์แบบนี้แหละค่ะ

รอจนกว่าเสียท็อปจะกลับมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ตามรายงานล่าสุดเสียท็อปจะเดินทางมาแถลงข่าว
ที่ประเทศไทยด้วยตัวเองคือสัปดาห์หน้า

ความเคลื่อนไหวของเสียท็อปนะคะล่าสุดทีมข่าวสอบถามไปทางไลน์เช่นเดียวกัน ค่ะ
สรุปแบบนี้เราก็ถามเสียท็อปว่าวันนี้เก้าตุลาคมแล้ว
เดสไลน์วันสุดท้ายแล้วจะมีการชดใช้หนี้

ท็อปบอกว่าเขาเองไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยนัดวันเวลาว่าจะชดใช้หนี้ให้ในวันที่เก้าตุลาคม
เพียงแค่สลักหลังใบหย่าค่ะ
ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ทั้งหมดให้

ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นตู่เป็นตะไปเอง
ว่าแปดเก้าเนี่ยคือฝ่ายหญิงคิดไปเอง
แล้วก็ไม่กังวลด้วยถ้าเกิดว่าฝ่ายผู้หญิงจะไปแจ้งความ

ก็ต้องต่อสู้ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมคดีความต่าง
ถ้าเกิดว่ามีหมายเรียกเสียท็อปมาเสียท็อปยืนยันเลยนะคะ
บอกว่ายินดียินดีจะไปตามหมายเรียกไปชี้แจงไม่หลบหนีอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะเสียท็อปก็ยืนยันเช่นเดิมไม่ใช่คนผิดอะจะหนีทำไมอะ

เราก็ถามเสียท็อปว่ามันจะกลายเป็นประเด็นว่า
ฟ้องกันไปฟ้องกันมาหรือเปล่า
กรณีเสียท็อปเนี่ยว่าอาจจะเป็นการแจ้งความเท็จ
หมายถึงว่าผู้หญิงอาจจะไปแจ้งความเท็จหรือเปล่า
ท็อปบอกว่ากรณีนี้เขาอาจจะฟ้องกลับได้นะ
เนื่องจากเขาบอกว่าการแต่งงานผมก็ไม่ได้ไปหลอก
การจัดงานก็จัดขึ้นจริง
แล้วก็ระบุในหลังใบหย่าแล้วว่าจะชดใช้ทุกอย่างให้
ตอนนี้มีคนพยายามไปบิดเบือนนะ
คือถ้าเกิดว่าตั้งต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย

แล้วไม่ยอมชดใช้ให้กับฝ่ายหญิงอันนี้เป็นคดีแพ่ง

คดีอาญาที่ว่าคือคดีช่อโกง
คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะยังไม่หมดนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวบอกว่า
คือมีข้อมูลจากนิติบุคคลของคอนโดแห่งหนึ่ง
เสียท็อปเคยไปเช่าอยู่กับเจ้าสาว

เพราะเราไม่มีโอกาสที่จะไปถ่ายจริง

เนี่ยนั่งดูไทยรัฐทีวีด้วยนะเสียท็อป
เป็นคอนโดที่เสียท็อปไปเช่าอยู่กับฝ่ายหญิง

แล้วเสียท็อปบอกว่ามีชายชุดดำนับสิบคน
บุกไปที่คอนโดแล้วก็อุ้มตัวเสียท็อปไปที่สถานีตำรวจ
อ้างบอกว่าเสียท็อปไปติดหนี้คนใหญ่คนโต

เรื่องนี้เราก็ถามเสียท็อปว่าจริงเหรอจริงหรือเปล่า
ท็อปบอกว่าเรื่องนี้ก็มีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริง
รายละเอียดต่างขอตอบในวันแถลงข่าว

เพราะเรื่องนี้จะมีผลต่อรูปคดี

แต่บอกเพียงว่าเคยมีชายชุดดำพยายามจะ
กระทำการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้มีจริงคุณผู้ชมเราก็ได้แต่รอ
แล้วก็ภาวนาว่าให้กลับมาแล้วก็มาพูดความจริงกับสังคมนะคะ
แล้วก็มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่หลายคนรอฟัง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชัวร์ชายชุดดำสิบคน
เคยมีแฟนเป็นดาราเป็นไฮโซ
เคยช่อกงเราอยากรู้ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ข้อมูลมันเยอะมากเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ